เขาบอกว่ามาแก้บน
แล้วถามว่าได้โชคได้ลาบเหรอที่ต้องมาแก้บน

ที่มาแก้บนเพราะเพราะสิ่งสิ่ง
เดี๋ยวอะไรอะคะ

ปกติแก้บนก็คือต้องถูกรางวัล

โอ้โหทำเอาวุ่นวายทั้งหมู่บ้าน
แก้บนเต้นกันอย่างนี้เหรอ?
เอาเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวเป็นอย่างไร
นี่คือบรรยากาศที่ศาลเจ้าแม่เมืองการุงหมู่สี่ตะบนเมืองการุงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
ไปเจอกับนางสาวนภัสนันเชยชมอายุ สี่สิบเจ็ด ปีอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสี่เจ็ด ตำบลเมืองการุงก็นำรถแห่ แห่แบบสามล้อตุ๊กๆ
แล้วก็ชาวบ้านนะฮะมาร่วมรำวงเดินถือป้ายแมว
ว้าว นี่เขาบอก
เขาบอกว่าเดินวนเป็นร้อยรอบเลยนะ

ไอ้เจ้าแมวตัวนี้มันมีชื่อเสียงเรียงนามว่ากะไรรือ

ถือป้ายตัวโตเบลอ
โอ้ เออเอาเอาเอา อ่านกันไปตั้งนานแล้ว
เอาแปะก๊วยแปะก๊วยแมวพันธุ์ไทยเพศเมียตัวนี้อายุสักสองปีได้
ก่อนหน้านี้มันหายไป
เจ้าของแปลกกลัวกินไม่ได้นอนไม่หลับบอกทำไงดีจะหาเจ้าแมวตัวนี้ให้เจอ
ก็เลยไปบนบานสารกล่าวกับเจ้าแม่เมืองการุงเอาไว้หากว่าเจอแปะก๊วย
ให้รีบกลับมาที่บ้านแล้วเดี๋ยวจะมาแก้บน
อย่างนี้โอ้โหหายไปสามวัน
วันที่สี่แปะก๊วยมาเฉย

มาเลยมาพวกเราสักร้อยรอบ
มารำแก้บนวนร้อยรอบพร้อมกับพวงมาลัยอีกหนึ่งร้อยพวง
โอ้โหอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการบนที่ได้ผล
แล้วที่สำคัญเขาก็ร่วมกันทำความสะอาดบริเวณศาลเจ้าแม่ด้วยนะ
ใช่ก็จริงนะวิธีการบนบานสารกล่าวมันก็มีหลากหลายรูปแบบ
ไม่ใช่แค่ว่าจะแบบว่าขอโชคขอลาบอย่างเดียวขอให้ของหายขอให้สัตว์ที่หายกลับมาก็